ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับที่นครศรีธรรมราชสถานการณ์น้ำตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับค่ะ
ที่นี่เจ้าหน้าที่บอกว่าระมัดระวังน้ำป่าหลากนะครับทุกคน
ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีน้ำมาจริงครับ
และนี่คือนาทีชีวิตที่เกิดเหตุฮะ
แม่น้ำขุ่นหมดแล้วน่ะ ก็บอกว่าไงเป็นน้ำบอกว่าน้ำขุ่นอะแสดงว่าน้ำปลามันอะ
บรรยากาศที่เจ้าของคลิปบอกว่าอยู่ในพื้นที่พิกัดนครศรีธรรมราชนะครับ

น้ำก็มาจริงครับมีติดแฮชแท็กไว้ด้วยนะครับว่า
แฮชแท็กคีรีวงแฮชแท็กน้ำป่าไหลหลาก
คนที่มาเที่ยวที่นี่ก็แตกตื่นครับรีบขับรถฝ่าสายน้ำออกมายังจุดที่ปลอดภัย
เพราะกลัวว่าถ้าน้ำมาเยอะกว่านี้มาแรงกว่านี้อาจจะออกไม่ได้นะครับ
หลายคนครับนอกจากขับรถแล้วคือวิ่งเลยฮะเท้าเปล่าเนี่ยวิ่งมาเลยครับ
แล้วมีเสียงพูดคุยกันด้วยว่าสีน้ำมันแดงมากเลยเนี่ยน้ำป่าแน่นอนเลย
แล้วน้ำก็ไหลเชี่ยวกรากดูความแรงของน้ำสิครับเห็นไหมฮะข้างถนนตรงจุดนั้น
คลิปนี้ความยาวประมาณนาทีหนึ่งครับมีคนเข้าไปดูเนี่ยเกือบเกือบสองล้านครั้งแล้วนะครับ
แล้วก็มีคนกดไลค์หลายหมื่นคนด้วยกัน
เพราะว่าเพิ่งจะแวะไปเที่ยวมาก่อนหน้านี้เอง
เช็คความปลอดภัยกันด้วยนะครับทุกท่าน
ยังคงอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับขยับไปที่ตำบลห้วยปริกตำบลกะเปียดครับ
ฝนตกหนักตลอดคืนทำให้พื้นที่ต้นน้ำเหนือคลองกระเปียกนั้น
น้ำมากล้นตลิ่งหลากท่วมบ้านเรือนประชาชน
พืชสวนไร่นาเดือดร้อนเสียหายครับ
มีชาวบ้านเดือดร้อนกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือน
จุดชาวบ้านต้องรีบเก็บของใช้ไว้บนที่สูง
แล้วบางจุดน้ำมันเอ่อล้นท่วมถนนครับ
นี่นะฮะดูสิถนนจมไปเลยอะ
ยังดีครับว่าบางช่วงยังสามารถที่พอจะขับรถได้
เพราะว่าน้ำอาจจะเต็มฝั่งซ้าย
แต่ว่าพื้นที่ตรงกลางตรงจุดนี้ยังพอขับขี่ผ่านไปได้นะครับ
แต่ก็ต้องระวังบางคนครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
เขาทำอะไรกันฮะ ไปดักตะข่ายไปยกยอนี่ อ๋อได้ปลามาเนอะ

เอามาทำเป็นกับข้าวกับปลาในช่วงเวลาแบบนี้นั่นเองนะครับ
ก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์แต่ก็ยังคงเน้นย้ำนะ
อย่าลืมคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ